ดูคลิปอาจจะเย็นนะเกี่ยวกับพระนะ

มีคำว่าตาสด้วยนะคะมีดอกบัว
ชาวเน็ตเนี่ยนะคะต้องบอกว่าสะดุ้งทุกไทม์ไลน์นะคะ
คือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูก็แล้วกันแล้วก็ รู้สึกคิดเห็นอย่างไรนะคะ
แต่ว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเป็นประเด็นเดือดเลยล่ะนะคะ
คือถึงแม้ว่าตอนหลังคุณนัทนิสามณีจะออกมาโพสต์กำกับภาพ
อธิบายเจตนารมณ์ของเธอว่าการทำฮาโลวีนปีนี้เป็นมิติใหม่
ไม่ใช่แค่แต่งผีแต่งเลือดแต่ว่าเป็นการลงลึกเรื่องความเชื่อในแบบของตัวเอง
แล้วเมื่อมีบางอย่างที่ไม่ตรงใจมากระทบจะทำอะไรกับสิ่งนั้น
บอกทุกคนว่าทุกลุคที่ทำออกมาตั้งใจทำทุกขั้นตอนไม่ได้ดูถูกคนดู
แต่ว่าคำชี้แจงเนี่ยเหมือนจะไม่เห็นผลนะคุณสืบสกุลเนี่ยค่ะ
เพราะว่าคอมเมนต์ที่ตามมาเนี่ยมันค่อนข้างจะหลากหลายมากมายเลยล่ะนะคะ
อย่างเช่นบางคนบอกว่าอ่านไปอ่านเป็นหน้าจอไปด้วยก็ได้นะ
บางคนบอกว่าสิ่งที่คุณนัททำเสี่ยงนรก
บางคนบอกว่าอย่าเลียนแบบขอร้องสิ่งนี้คือการปรามาสพระพุทธเจ้า ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองคุณนัทคือถ้าตามเพจของเธอ
เธอจะแต่งแฟนซีหลากหลายมากตามความเชื่อในศาสนาต่าง
แล้วก็เวลาแต่งทีนะแต่งเต็มมาก แต่งเต็มแต่งเต็มเนี่ย
อันนี้คือพระแม่กาลีใช่ไหมคะ
แล้วก็แต่งไปเดินตามท้องถนนเลยนะคะ
นี่พระแม่กาลีหรืออีกอันนี้อันนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิ่ม
เนี่ยค่ะ คือเป็นสิ่งเคารพนับถือ
พระเยซูบนไม้กางเขน
หรือว่าแม้แต่เทพแห่งความตายอนุบิส
ตามความเชื่อของอียิปต์เธอก็แต่งนะคะ
แต่ว่าที่มาร้อนมากเลยเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
ฮาโลวีนกับชุดคล้ายพระพุทธเจ้า
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการแต่งเลยนะคะ
รถทัวร์มาลงเลยคุณ ทัวร์ลงกันหลายคันนะฮะ โอ้โห คือ
คือหลังจากเกิดกระแสร้อนไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะคะ
คุณนัทนิสามณีกับทีมงานไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สดบอกไม่ได้แต่งเป็นพระสงฆ์นะคะ
ที่เธอแต่งอยู่เนี้ยเธอเรียกว่าคือ

แล้วได้แรงบันดาลใจมาจากภาพวาดตามฝาผนังวัด
มักจะใช้เส้นสีวาดลวดลายสวยงาม
อยากให้ข้อคิดด้วยว่าบางสิ่งหากมองให้เกิดปัญญา

ถ้ามองให้เกิดปัญหาปัญหาก็จะเกิด
อะตั ดช่วงหนึ่งมาให้คุณ ผู้ชมได้ฟังกัน ค่ะancient ดั้งเดิมนึกออกปะเออ เนี่ยมั ครับ
วันนี้นัทไม่ได้แต่งเป็นพระสงฆ์
ไม่ว่าจะเป็นซิลูเอตของตัวจีวรพระนะคะ
ค่ะท่ามกลางกระแสการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์
รับฟังนะคะรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมด
แล้วก็ไลฟ์อธิบายไปแล้วเมื่อคืน
ยืนยันไม่ได้ลบหลู่ศาสนาไม่ขอพูดอะไรอีกแล้ว
ก็แล้วแต่คนจะตีความกันไปเลยนะคะ
เห็นคุณผู้ชมก็เริ่มแสดงความคิดเห็นผ่านไลน์หน้าจอมาแล้วนะครับ
คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะกรณีนี้แล้วก็ในทุกข่าวเลยนะครับ
ใช่ค่ะคือทีมข่าวของเราก็ไป นามัศกาลถาม
ท่านอาจารย์พยอมกรยาโนนะคะว่าท่านมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร

ท่านบอกว่าก็รับไม่ได้นะคะกับการกระทำนี้
ท่านบอกว่าไม่มีความเหมาะสมในการทำแบบนี้
แล้วก็ไปล่วงล้ำแก่องค์พระศาสดา
แล้วก็ให้พุทธศาสนิกชนยึดมั่นนะคะตามธรรมเนียมที่มีการสืบทอดมา
มุ่งปฏิบัติตามหลักคำสอนเป็นที่ตั้งค่ะ พระพยอมรับไม่ได้ ใครจะรับได้ก็รับเถอะถือว่า รับไม่ได้ด้วย แล้วยังล่วงล้ำครับ พระพยอมรับไม่ได้เลย ครับ
ก้ำเกินสาธุชนประเทศไทยทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธขอให้อยู่กับพระรัตนตรัยอย่างถูกต้องนับถือพระศาสนาอย่างฉลาดอย่าเที่ยวเชื่องมงายมโนอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นจะตายวันนี้ละสังคมสังขารจนกระทั่งตัดคงตัดคอเนี่ยมันเป็นเรื่องโจ๊กเรื่องตลก
ไม่ควรที่จะเอามาเป็นที่ยอมรับนับถือกันได้แล้ว

โอ้โหพระพยอมท่านบอกว่าใครจะรับได้ก็รับไป